พาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพหัวค่ำที่ผ่านมา

แล้วก็ปริมณฑลรถติดกันแบบวินาศสันตโลหลายพื้นที่เหมือนกัน
พาไปดูแถวถนนประหลโยธินกันก่อนนะครับคุณผู้ชม
นี่แหละฮะหลังจากฝนตกหนักโอ้ลมพัดแรงตั้งแต่ช่วงประมาณสักสองทุ่มได้
ผ่านไปชั่วโมงเดียวนะฮะถึงราวสักสามทุ่มน้ำก็ท่วมผิวการจราจร
ปิ่มมาแบบนี้ครับนะโดยเฉพาะเลนซ้ายนะน้ำมันก็ท่วมสูงเสมอทางเท้

รถประจำทางที่เข้าไปจอดที่บริเวณหน้าห้างตรงแยกลาดพร้าวเองก็ต้องจอดชิดขอบทาง
เพื่อให้ผู้โดยสารนั้นลงแล้วก็ไม่เปียกอะครับ
บางคนก็ต้องแบบลุยน้ำไปก็มี
ขณะที่ผู้ใช้รถมอเตอร์ไซค์ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็น
พิเศษเพราะว่าน้ำท่วมถนนก็ลื่นฝนก็ตกอะไรแบบนี้นะฮะ
เสียหลักมันสูงมากค่ะ ถูกต้องเนี่ยเจ้าที่ก็เข้าไปช่วยอำนวยความสะดวกนะครับ
สำหรับฝนที่ตกหนักสักหนึ่งชั่วโมงของเมื่อคืนเนี่ยนะฮะ
สำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครรายงานว่าปริมาณน้ำฝนสูงสุดอยู่ที่เขตจตุจักรครับ
เจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตร ก็ส่งผลให้น้ำท่วมผิวการจราจรที่บริเวณห้าแยกลาดพร้าว
ถนนลาดพร้าวถนนลาดพร้าววังหินแล้วก็รัชดาพิเศษ นะฮะ
แล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือมีอุบัติเหตุตามมา รถชนกันอย่างแรง ห้า คันที่สะพานข้ามแยกแคราย
แล้วดูภาพมุมสูงดิติดยาวเลยครับอืมนะฮะตำรวจโรงพักรัฐนาธิเบส
นนทบุรีเข้าไปตรวจสอบเป็นรถเทลเลอร์ชนราวสะพานจนขอบสะพานแตก
หักไปข้างล่างใกล้กันมีกระบะอีซูซูสีดำชนท้ายรถเก๋งอีกนะฮะ
แล้วส่วนหน้าของรถเก๋งก็ยังไปชนท้ายกับรถแวนโตโยต้า
สปอร์ตไลเดอร์สีดำอีกหนึ่งคัน ยังไม่หมดครับใต้รถเทลเลอร์ นะฮะ
แล้วก็ยังมีรถมอเตอร์ไซค์อยู่ใต้เทลเลอร์อีกหนึ่งคันโอ้ย
แล้วก็ไปเจอร่างของนายพงพันธ์เหลืองพีรัชชัยอายุยี่สิบปี
ซึ่งเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์กระโหลกยุบเลยคุณผู้ชม
นอนอยู่ใต้รถเทลเลอร์ครับนะฮะนอนจมกองเลือดอยู่
อีกเจ็ดรายด้วยกันจากเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวนะ
โอ้โหวินาทสันตโลมากเลยเมื่อคืนนี้

ถูกต้องครับตำรวจยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใคร
เพราะว่าต้องรอให้คนบาดเจ็บฟื้นมาให้การก่อน

ให้ปากคำก่อนแล้วก็ต้องรอภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่ามันเกิดจากอะไรต้นเหตุมันมาจากเทลเลอร์หรือว่าอะไร
สุดท้ายเนี่ยก็มีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ